ชักปืนยิงใส่ชาวบ้าน

ปมเรื่องอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังคุณผู้ชมลองดูค่ะ
ตอนนี้เขาปะทะกับชาวบ้านนะคะไม่ได้ปะทะกับหนู

ค่ะ ยังไม่มีปัญหานี่โอ้นี่มามีปัญหานี่ หลายครั้งแล้ว นักเลงเหรอ นั่นนั่นเขาเอาปืนแล้วนั่น
ก็คุยกันแล้วเนาะแต่ว่า

คือเขาได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านเลยค่ะว่าเนี่ยมีพระสงฆ์เนี่ยโอ้โหที่อยู่ติดอยู่ติดกับสวนรุกชาติห้วยโป่งแข่
อยู่ที่หมู่ห้านะคะปรากฏว่าไปยิงปืนใส่ชาวบ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แจ้งไปรีบมาตรวจสอบตำรวจไปถึงไม่พบแล้วไม่พบตัวพระที่ก่อเหตุแล้วล่ะค่ะ
ก็คิดว่าหนีไปพร้อมกับปืนสั้นนั่นแหละ
เลยไปทำการตรวจค้นในกุฏิไปดูว่าเจออะไรบ้าง
โอ้เจอปืนเพียบมีทั้งบีบีกัน
และตัวบีบีกันเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายปืน เอ็ม สิบหก ที่เหมือนกับมีการดัดแปลงเอาไว้อะนะ
แล้วก็สามารถใช้กระสุนจริงได้ต่างหากที่เหลือเนี่ยโอ้
ยังมีอุปกรณ์ดัดแปลงบีบีกันอีกจำนวนมากแล้วในที่เกิดเหตุนะคะ
ไปพบปืนบีบีกันดัดแปลงใส่กระสุนจริงนะคะขนาดจุดสามแปด
ลักษณะว่ามันมีกระสุนค้างอยู่เหมือนขัดลำกล้อง ใกล้กันนี่ก็เจออีกค่ะ
เป็นปลอกกระสุนโดยรอบเนี่ยก็จะมีความเสียหาย
คือเป็นฝาบ้านของชาวบ้านแล้วก็ต้นไม้บริเวณนั้นมีรอยกระสุนปืนให้เห็นเลยว่าเนี่ย
ยิงจริงมีมีดดาบยาวอีกหนึ่งเล่มด้วยนะคะ
ทางด้านของนางประพินแก้วทองมาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านใหม่เขาบอกแบบนี้ว่า
ตอนเกิดเหตุพระสงฆ์เนี่ยพระเชื้อกล่ำมาตร
มีการนำพระสงฆ์อีกสี่รูปเนี่ยมาแพ่วถางพื้นที่บริเวณเนินเขา
ตรงข้ามกับบ้านของชาวบ้าน คือทางด้านของพระเชื้อเขาบอกว่าตรงเนี้ย
เป็นพื้นที่ของวัดห้ามไปบุกรุกนะ ครับ แต่ชาวบ้านบอกว่าเฮ้ย
จุดเนี้ยมันอยู่นอกเขตวัดไม่ใช่เหรอแล้วเจ้าของที่ดินน่ะก็ยกที่ดินตรงนี้
ให้ชาวบ้านพักอาศัยและมันเป็นเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านด้วย
ขณะที่กำลังพยายามอธิบายค่ะปรากฏโดนชักปืนยิงเลยนะคะ
พระเชื้อแหมชักปืนออกมายิงแบบนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหน่อยค่ะ
เป็นหลวงพ่อองค์ก่อนเนาะหลวงพ่อก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเนาะ ใช่ค่ะ อะ
ทีนี้นะคะเขาบอกว่าทางด้านของตำรวจเนี่ยก็มีการเดินทางไปรับตัวพระเชื้อนะคะ
วัดป่าบ้านใหม่คือก็มีการนำตัวมาสอบปากคำ
เรื่องต้นบอกแบบนี้ว่าพระเชื้ออ้างว่าชาวบ้านยิงใส่ก่อนแล้วตัวเองเลยต้องยิงตอบโต้
แต่เอาเป็นว่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวยังไงก็จะต้องมีการดูเรื่องนี้
เพราะมันมีเรื่องของหลักฐานเพราะมันมีอาวุธปืนมีกระสุนปืน
ตอนนี้เสียงพร้อมแล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
แต่ตอนนี้วันนี้เจ้าอยู่บ้านเนี่ยตอนนี้
ได้ยินเสียงเขาเถียงกันกับตู้เจ้า ผู้ช่วยนะผู้ช่วย เปิดลงมาดู

นาง

ใจอะครับตำรวจคุมตัวค่ะคุมตัวพระ